สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุก

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ไม่ใช่ งอก งอกเลยไม่ได้ไฮไลท์นี่ไง ใช่ เหรอเหรอ งอกเหรอ

มันเป็นไปตามวัย มันเป็นไปตามวัย แก่ไง แก่ปุ๊บงอกขึ้น มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ วัยรุ่นน่ะเหรอ
คุณแม่ นี่มันผมแม่นี่ทำไมมันร่วงเต็มพื้นอย่างเงี้ย อะไรอะ
มากล่าวโทษว่าเป็นผมแม่นะอาจจะเป็นผมกาวหรือผมพิษก็ได้นะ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
มากทำไมมันต้องมาเกิดกับแม่แม่ไม่อยากจะเชื่อเลยแม่ไม่ต้องการ

เดี๋ยวยืนทำอย่างนี้ดีกว่า คุณแม่คุณแม่ โอ้

ถ้าคุณแม่มีปัญหาเรื่องผมขนาดนี้
วันนี้ค่ะอภิษมีทางออกให้

มาพูดคุยอธิบายเรื่องผมงอก

อะไรอย่างนี้ให้คุณแม่และคุณผู้ชมได้คลายความสงสัย

สวยแซ่บเวอร์ นี่มัน วิแม่ลูกอีกแล้วอะ เป็นหย่อมๆเลยอะเจ๊มาลูกหลังเลยเนี่ยนี่นี่นี่เต็มเลย สวยแซ่บเวอร์ ด็อกเตอร์แพทย์
หญิงพลินี รัตนสิริวิไลแพทย์
ผิวหนังความงามเลเซอร์ ผู้เชี่ยวชาญ

ชะลอวัย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับดรแพทย์หญิง
พาลินีรัตนสิริวิไลค่ะ

เลเซอร์และผู้เชี่ยวชาญด้านผมร่วง

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงเพราะว่าตำแหน่งและชื่อคุณหมอยาวมาก

หมอดู ดูอายุน้อย

เหมาะกับการอยู่ด้านแผนกนี้มากเลยค่ะ

แม่ อันนี้ต้องคายตะขาบแล้วค่ะถ้าแปดสิบ

คุณแม่ค่ะคุณหมอเขามีปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผมงอกผมร่วง

ไขข้อข้องใจปัญหาที่เยอะที่สุดเลย

รีบเลย คือแก่แล้วผมมันหงอกเนี่ยจริงเหรอคะ
ก็มีบางทีนะเราก็ไม่ได้แก่มาก
ทำไมมันงอกเยอะอย่างนี้นะหมอ นี่มีตั้งแต่เด็กๆเลย

หนูคิดว่าสิบเจ็ดสิบแปดก็มี มาแล้ว ก็มาแล้ว ได้ ทีนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนนิดนึง
ว่าผมงอกคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยผมเราที่มันมีเม็ดสีเนี่ยนะคะ
มันเกิดจากรากผมของเราเนี่ยมันมีเซลล์สร้างเม็ดสี
แล้วก็ผลิตเม็ดสีออกมาพร้อมกับที่ผมงอกนะคะ
ทีนี้ไอ้เซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยมันมีการแก่มีการตายมีการสร้างใหม่
ตลอดเวลาทีนี้พอเราอายุมากขึ้นหรือมีปัจจัยอะไรก็ตามเนี่ย
ทำให้เซลล์สร้างเม็ดสีทำงานลดลง หรือพอมันตายแล้วไม่มีตัวมาทำงานแทนอืม

มันตายเพราะว่ามีเหตุค่ะ มีเหตุแห่ง วัย มีเหตุ แห่งวัย อ๋อมีเหตุให้มัน ตาย อ๋อ
ส่วนใหญ่เนี่ยตัวกำหนดเลยนะคะว่าทำไมตายเร็วตายช้าแต่ละคนไม่เท่ากัน
คือพันธุกรรมเป็นคนกำหนดเขาเจอว่าคนที่ผมหงอกก่อนวัยนะคะ
เช่น งอกก่อน สามสิบ หรือว่าอย่างคุณไอซ์คือหมอกงอกก่อน ยี่สิบเนี่ย
ถือว่าบอกกันไว้แน่นอนเขาก็เจอว่ามีพันธุกรรมคนในครอบครัวเป็นเหมือนกัน

จริงแล้วนอกจากพันธุกรรมแล้วมีปัจจัยอื่นเหมือนกันที่ทำให้ผมงอกนะคะ

เซลล์สร้างเม็ดสีสร้างเม็ดสีได้น้อยลง

อันที่สองเลยเนี่ยคือ smoking คือควันบุหรี่

หรือเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีการสูบบุหรี่

ไง นั่นดิ ก็เราก็ต้องดูแลกันไปใช่
มีวิธีแก้ไขรับมือมันยังไงได้บ้าง

ที่ผ่านออยหรือทั้งเมืองไทยเมืองนอก
ที่บอกว่ารักษาผมงอกได้นะคะ

รุ่นดึกดำบันจริงก็มีการพูดแล้ว

แต่ว่ายาเหล่านั้นมักจะมีผลข้างเคียงที่อันตราย
ทำให้ไม่ผ่านออยนะคะ
หรือว่ายาที่รักษาโรคมะเร็งบางตัวอย่างนี้ค่ะ
รักษาเสร็จปรากฏผมงอกกลายเป็นผมดำ

ดังนั้นก็คือเราก็ไม่อยากเจ็บป่วยเนาะ

ไม่ต้องไปลุ้น มันเป็นเรื่องที่ผมหงอกก็ไม่ได้ดูแย่อะไรมากเนอะ

ว่าปล่อยให้ผมหงอกเป็นทั้งเป็นทั้งศีรษะน่ารักสวยนะ ค่ะ
เราก็หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่ว่ามานะคะ
ทั้งแสงแดดควันบุหรี่แล้วก็สารเคมี

โดยธรรมชาตินะคะ คนเราสามารถผมร่วงได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เส้น
แต่ถามว่าเมื่อไหร่ ถึงผิด ปกติต่อวัน นะคะค่ะ ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต่อวันนะฮะโอ้โหเยอะ มันเยอะ มากเลย นะร้อย เส้นนะ หมอ เดี๋ยวต้องไปสังเกต แล้ว ไม่รู้ กี่เท่า ไหร่อะ
คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สังเกตว่าตัวเองผมร่วงเยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นผมเส้นเล็ก ๆ ด้วยปนๆกัน
แต่ว่าสมมุติในอดีตเนี่ยค่ะเราผมร่วงวันละสิบยี่สิบเส้นแล้วอยู่ดีช่วงหนึ่งห้าสิบหกสิบเส้นอันนี้ผิดปกติแล้ว
นอกจากนี้นะคะคือลักษณะผมร่วงแล้วมีลักษณะล้านเป็นหย่อมๆคือผมร่วงเป็นหย่อมๆอันนี้ต้องมาหา
ผิวหนัง เครียดนะ อันนี้เรื่องผมร่วงเนี่ย
ผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนกันไหมคะ?

เป็นผมร่วงตามพันธุกรรมในผู้ชาย
แต่ผู้หญิงเรามีความสลับซับซ้อนกว่าเยอะ

อีกระยะหนึ่งคือช่วงใกล้ๆหมด วัยทองใกล้ๆหมดประจำ เดือน ก็จะ เป็นเหตุให้ ผมร่วง ได้นะ คะ ค่ะโอ้แม่ อ๋อไม่น่าล่ะ ไอ้ที่ร่วงกันเต็มอยู่เนี่ย ใช่ และแม่แน่นอนแน่นอนชัวร์ปั๊บชัวร์ ปั๊บนิ่ม นี่ หล่นไป กี่เส้นเนี่ย ได้ ถามเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านว่าถ้าไปรักษาจริง อืม

ษาเนี่ยขึ้นอยู่กับสาเหตุ อันที่
หนึ่งเลยว่าสาเหตุของผมร่วงอันนั้นคืออะไร เราต้องรักษาให้ตรงสาเหตุใช่ไหมคะทีนี้ถ้า
เรารู้แล้วว่าเป็นอะไรเนี่ยเราก็ไปแก้ได้อย่าง
ผู้หญิงเนี่ยสมมุติว่ามาตรวจปรากฏว่าฮอร์โมนผิดปกติ
เช่นมีปัญหาอื่นแบบประจำเดือนผิดปกติเป็นสิวด้วยเราก็ต้อง

กระตุ้นเรื่องผมให้ผมกลับมาหนาขึ้น ได้นะคะ นอกจาก นี้เนี่ยก็ยังมีการใช้สารที่มีอยู่ อุ้ย ดีอ่ะ
ในร่างกายเขาเรียกว่า growth factor มันมีอยู่ในเลือดเราเนี่ยค่ะ อยู่แล้ว

ตัวเนี้ยมาฉีดกลับเข้าไปที่หนังศีรษะ โอ้ยเดี๋ยวนี้พัฒนา หลากหลายเลยเนาะ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ โอ้ตายแล้วอย่างนี้เราก็มีโอกาสแล้วนะคะ จะดกหนาหน้าตาสดใสขึ้นมา ค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณหมอ ดูถึงความแข็งแรงของผมอะดูอย่างของพี่ก้าวให้หน่อย
ค่ะจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดในห้องทดลองเนี่ยนะคะ
มันสามารถรับแรงดึงได้แค่ไหนนะคะ
แต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์อย่างนั้นเราก็สามารถที่จะจำลองขึ้นมาได้ว่า
ผมของเราเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้กี่กรัม

เดี๋ยวก่อนที่จะคุณหมอเดี๋ยวเรามาทดสอบความแข็งแรงดีไหม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อน
ไปดูก่อนว่าผมเราเนี่ยเป็นยังไงแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวคุณหมอจะมาทดสอบกันว่า
ผมเนี่ยความแข็งแรงของเส้นผมเนี่ยจะเป็นยังไง